แพรวธิดาเสี่ยงวิหกจ้าแหมได้เจอน้องทั้งทีก็เลยต้องขออัปเดตกัน
สักนิดนึงวันก่อนเพิ่งจะเล่าข่าวน้องไปเนาะว่าเพิ่งทำพิธีลงเสาเอกที่
บ้านใหม่จังหวัดอุดรธานีใช่พี่แจ๊คน้องเนี่ยเป็นลูกที่กระตันยูมาก
ความตั้งใจจริงของน้องแพลวธิดาเนี่ยนะก่อนหน้านี้น้องอยากจะสร้างบ้านให้คุณแม่อยู่แล้ว
คือเป็นความฝันตั้งแต่เล็กเลยจนมาถึงวันหนึ่งทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง
ก็เลยเดินหน้าทำตามความฝันให้สำเร็จซึ่งน้องเนี่ยเล่าว่าโอ้โหพี่หนูเนี่ยนะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากมากเพราะอะไรเพราะว่าบ้านหลังเนี้ย
มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้นเลยโดยน้องแพลนจะสร้างบ้านให้เสร็จ
ก่อนจะถึงวันเกิดของตัวเองในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
รู้สึกเหมือนประสบความสำเร็จอีกข้างหนึ่งค่ะ ใช่แต่ก็ยังต้อง ทำไปเรื่อยๆความฝันของหนูไม่ได้หยุดแค่
บ้านก็คือทำไปเรื่อยๆนานพอสมควรที่จะสร้างบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆที่จริงหนู plan ไว้ว่าจะให้เสร็จทันวันเกิดค่ะเดือน ปีหน้าก็คือเดือนมกราคมค่ะ สุดยอด สุดยอดเลยแล้วคุณผู้ชมจะบอกให้นะว่าน้องเนี่ยไม่ได้เก็บเงินแบบว่าน้อยๆนะเขาเก็บได้เป็นหลักล้าน
บ้านเนี่ยมูลค่าสองล้านกว่านะคุณผู้ชมค่ะซื้อให้พ่อให้แม่เนี่ยสุดยอดเลยนะ
ขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะขอย้อนกลับไปนิดนึง
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมหมอลำเสียงวิหกเขามีนางเอกคู่ขวัญของบอสนกพงศกรก็คือ
น้องยูกิเพ็ญพกาถูกต้องค่ะพี่แจ๊คซึ่งหลังจากที่น้องยูกิเนี่ยออกจากวงไป
ทางคณะก็เลยเปิดตัวนางเอกใหม่ก็คือนางเอกดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาคนนี้นี่แหละค่ะ
ก็เลยมีกระแสดราม่าถาโถมมาเยอะแยะมากมายบางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมเลย
บางคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับน้องยูกิซึ่งน้องแพลวธิดาก็บอกว่าพี่จริงนะ
หนูอยากให้ดูกันที่ผลงานมากกว่าเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์การแสดงบนเวทีที่แตกต่างกันออกไป
ไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันลองไปฟังเสียงคนเก่งกันหน่อยค่ะ
หนูคิดว่าคนเรามันเล่นได้ดีไม่เหมือนกันมันมีเอกลักษณ์เหมือนไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะ
บางคนชอบบางคนไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จริงหนูไม่ได้น้อยขนาดนั้นค่ะ
หนูก็ไม่ได้เก็บมาอะไรอยู่แล้วเพราะว่า คนที่มาแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างนี้ก็เป็น เอฟ ซี หมอลำ
ค่ะ นี่อย่างที่น้องบอกไปนะคะก็อย่าเปรียบเทียบกันแล้วก็เห็นน้องแบบนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าแฟนก็ต้องบังคับเหมือนกันนะเวลาออกงานเธอเธอแต่งหญิงให้หน่อย
แต่ว่าใดยุคนี้แล้วนะคะ
ต้องเปิดกว้างค่ะยุคสองพัน

ความสามารถเนาะคนเราเนาะไม่ต้องอยู่ในเพศไหนนะคะ